โหฝนตกมาช่วงนี้ยากขึ้นดูสิคุณผู้ชมจะเท่าหัวเข่าอยู่แล้วเนี่ย
ต้องตัดนะเดี๋ยวดูงูเงี้ยวเขี้ยวขอมานี่อันตรายมีผู้ช่วย
หนึ่งคนกับหนึ่งตัวค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงาน
หรือบางคนเวิร์คฟอร์มโฮมที่บ้านก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
จะได้รู้ว่าเอ๊ะควรจะซักผ้าควรจะตากผ้ากันหรือเปล่านะคะ
แน่นอนค่ะเป็นประจำทุกวันเราเปิดจากเว็บไซต์
ณพื้นที่ประเทศไทยตอนนี้จะเห็นว่าค่อนข้างเบาบางนะคะ
แต่จะมีเป็นกลุ่มก้อนบางพื้นที่แถบภาคใต้
ขณะที่พายุซูริแกที่แถบฟิลิปปินส์นั้นยังคงก่อตัวกันอยู่
ซึ่งส่งผลต่อประเทศไทยเล็กน้อยในแง่ของทิศทางลม
ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ
ส่วนเรื่องของปัจจัยอากาศเรามาดูกันค่ะจากแผนที่อากาศนี้
ความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทย
ขณะที่ก็ยังคงมีความชื้นมาปะทะบ้างเล็กน้อย
ยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแม้ว่าฝนตกตอนบนจะไม่มาก
เท่าภาคใต้ก็ตามแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนก็ต้องบอกว่านี่คือหน้าร้อน
ยังไงก็ร้อนเฉียดสี่สิบองศาในบางพื้นที่นะคะ
บางช่วงบางบางพื้นที่นะคะก็อากาศร้อนแล้วก็จะตามมาด้วยลมแล้วก็ฝนนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องของเวลาที่จะเกิดฝนและพื้นที่เกิดฝนเราเช็คจากโมเดลวินดี้นี้เลยนะคะ
มีฝนตกปะปลายค่ะโดยเฉพาะแถบแถบภาคใต้
สังเกตว่าทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะมีปื้นสีฟ้าเยอะหน่อย
ส่วนช่วงบ่ายมาแล้วจะเป็นตกกระจายประปรายทั่วประเทศเลยนะคะ
ถ้าออกเหลืองหน่อยนี่คือตกปานกลางนะคะคุณผู้ชมสังเกตดูว่าตัวเองอยู่พื้นที่ภาคใดก็สามารถที่จะเตรียมการวางแผนได้
ส่วนเรื่องของคลื่นในทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันนะคะฝั่งอันดามันก็จะมีมากกว่าฝั่งอ่าวไทยเล็กน้อยเนื่องจากว่ากระแสลมพัดพาดผ่านไปเสริมพายุลูกดังกล่าวนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เช้าแบบนี้ใครตื่นมาดูข่าวก็อยากจะมีภาพสวยมาให้ชมกันดังภาพนี้นั่นเองนะคะ
พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าค่ะเป็นบรรยากาศที่บริเวณจังหวัดพังงานะคะที่เกาะพระทองบางคนบอกโอ้โหสวยงามมากๆเลยนึกว่าภาพจากต่างประเทศนี่ประเทศไทยของเราเองค่ะดูแล้วอาจจะคล้ายๆกับป่าในแอฟริกานะคะนี่นี่ค่ะก็คือทุ่งหญ้าสวรรณาที่กว้างใหญ่แล้วก็ยังมีกวางม้าและเสม็ดแคระด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ประสบกับปัญหาโควิดนี่แหละค่ะก็เลยมีการสั่งปิดสถานที่สาธารณะห้ามรวมกลุ่มท่องเที่ยวเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดทางจังหวัดก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการทั้งช่างภาพประจำชายหาดทั้งผู้ประกอบการขี่ม้าพ่อค้าแม่ขายตามซุ้มตามร้านต่างๆก็ต้องให้กำลังใจกันเองค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็ตกที่นั่งลำบากนะคะขาดรายได้กัน
ฝุ่นละอองหรือเชื้อโรคก่อตัวได้มากขึ้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
รวมถึงบ้านช่องห้องหับสวนในบ้านต่างเหล่านี้ถ้ามันรกก็ต้องทำความสะอาดนะคะ

ผู้ช่วยดิฉันก็พร้อมแล้วไปทำความสะอาดบ้านทำสวนตัดย่าก่อน

มาทำงานได้แล้วจ้า ตรงนี้เลยให้ทั่วนะจ๊ะ อ่าไปดีแล้วดีแล้ว
ตั้งแต่เช้าจนเย็น แหวกม่านมองดู อะช่วยกันเจ้าเจ้าบ๊อบเจ้าบ๊อบเอาไปเลย